เมื่อวานนี้สมเด็จพระราชชนนานีแห่งสหราชอาณาจักรภูตาน

เพื่อเยี่ยมเด็กนักเรียนในโรงเรียนนานาชาติ
ซึ่งมีนักเรียนชาวปูตานที่ผ่านการคัดเลือกจากโครงการส่วนพระองค์
ให้ได้รับทุนเต็มจำนวนเพื่อศึกษาเล่าเรียนแลกเปลี่ยนความรู้
ประสบการณ์และวัฒนธรรมในประเทศไทย
ซึ่งยังถือว่าเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟนยิ่งขึ้น

นี่คือภาพความน่ารักสดใสของเด็กๆ โรงเรียนนานาชาติวีเจนต์

ขณะรับเสด็จสมเด็จพระราชชนนีดอจิวังโมวังชุก
แห่งสหราชอาณาจักรภูตาน
พระอัครมเหสีพระองค์ที่หนึ่ง
สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเยวังชุก
พระบรมราชชนกในสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก
พระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรภูฏานพระองค์ปัจจุบัน

ที่มีนักเรียนชาวภูตานกำลังศึกษาอยู่ สิบสาม คน
โดยเป็นนักเรียนทุนในมูลนิธิธารายนา
พระองค์ทรงก่อตั้งรวมสามคน
โดยสมเด็จพระราชชนนีได้ประทานพระโอวาท
พร้อมตรัสขอบใจถึงความร่วมมือด้านการศึกษา
ในการสนับสนุนนักเรียนทุนชาวภูตาน
ภายใต้โครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระราชชนนี
ในมูลนิธิธารายนา
ที่ทางมูลนิธิจะคัดเลือกนักเรียนชาวภูฏาน

และพร้อมด้วยประสบการณ์การทำงานเพื่อสังคมรวมสองคน
เข้าศึกษาระดับประกาศนียบัตรนานาชาติ
ในโรงเรียนนานาชาติวีเจนเป็นเวลา สอง ปี

และประธานคณะกรรมการกลุ่มโรงเรียนนานาชาติวีเจน

ให้นักเรียนชาวภูตานในโครงการดังกล่าว
เป็นประจำทุกปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
สมเด็จพระราชชนนานีทรงตรัสถึงความก้าวหน้า
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและภูตาน
ผ่านความร่วมมือด้านการศึกษาว่า

ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟนยิ่งขึ้น
เพราะเด็กที่ได้เข้ามาเรียนในประเทศไทย

และมีความสุขที่ได้มีโอกาสเข้าไปเล่าเรียนในไทย
นับเป็นมาตรวัดอย่างไม่เป็นทางการที่ชี้ให้เห็นว่า
ความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งระหว่างสองประเทศ
กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
สิ่งที่เราก็ได้ในช่วงชีวิตความสุข
สุขยักษ์เลยเธอนมีว่าเราต้องรู้สึก
หนึ่งในนักเรียนทุนสมเด็จพระราชชนนีได้เปิดใจถึงความรู้สึกของเธอว่า
เธอรู้สึกเป็นเกียรติและนับเป็นความภาคภูมิใจสูงสุด
ที่ได้รับทุนของสมเด็จพระราชชนนี
เธอชอบศึกษาเล่าเรียนในไทยที่สุด
เพราะไทยมีระบบการศึกษาที่ดีและมีเนื้อหาที่เข้มข้น
จนทำให้เธอเข้าใจเนื้อหาบทเรียนอย่างถ่องแท้
ที่สำคัญการศึกษาในไทย
ยังเป็นการสอนที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ค้นหา

จนทำให้การเรียนสนุกมากขึ้น
โดยเธอตั้งใจว่าจะนำวัฒนธรรมอันงดงามของไทย
กลับไปเผยแพร่ในประเทศบ้านเกิดของเธอด้วย
การเดินหน้าความสัมพันธ์ระหว่างไทยและภูตาน
ผ่านการศึกษา นับเป็นอีกช่องทางหนึ่ง
การพัฒนาความสัมพันธ์อย่างยั่งยืน
และสร้างประโยชน์ให้แก่ทั้งสองประเทศเป็นวงกว้าง
ขณะที่ไทยก็ต้องเรียนรู้แนวทางการศึกษาของภูฏาน
ที่มีจุดเด่นในการเน้นความสุขให้แก่เด็กๆ

จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาประเทศในอนาคต